ถ้ากัญชัยมาเราต้องทำอย่างนี้ไง เออ เมื่อวานถ้าสมมติ ไม่ใส่ หนุ่มหนุ่มแต่รายการ งงไปหมดแล้ว ฮะ เมื่อวานคุณคุณใส่ไหม คุณควรจะต้องใส่ ไม่ใส่

ไงคือผมนั่งห่างกันอย่างผมทำกับคุณหมอ

จริงพี่สองเมตรกว่าเลย สตูดิโอไหนเขามีให้เธอนั่งกันห่างสามเมตร
เมตรสองเมตรคือห่างเลยจริง

ระดับให้แบบมีการเตรียมทุกอย่างต้องเมตรประมาณ อย่างน้อยกี่เมตร
ตรหนึ่งเมตรครึ่งเมตรครึ่งประมาณนี้เมตรนึงยังไม่อยู่เลย แต่ถ้าอย่างนี้คุณจะต้องใส่ไว้ เนื่องจากโต๊ะ
โต๊ะเราไม่สามารถ เพราะมันไว้ใจคุณไม่ได้ไงคุณ
หนุ่มเธอน่ากลัวกว่าเยอะนึกออกป่ะ

วันนี้เพิ่มขึ้นอีกสามสิบเท่าไหร่สามสาม

ค่ายมวยเขาบอกติดกันประมาณสักห้าสิบหกสิบคนแล้วนะ
แต่วันนี้คือสาธารณสุขเขาประกาศออกมาแล้วถูกต้องไหมพี่หนุ่ม

ก็คือในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

กระทรวงหนาสุขเนี่ยเขาแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาด

คือพบผู้ป่วยยืนยันนะฮะเพิ่มขึ้นสามสิบห้ารายนะเพิ่มอ่า
หายเพิ่มหนึ่งรายนะกลับบ้านไปทั้งหมดสี่สิบสองราย
แล้วก็ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย
อาการหนักสามรายนะฮะเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งราย
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง รายครับ
โดยรายใหม่เนี่ยจำแนกเป็นสองกลุ่มใหญ่ด้วยนะ
กลุ่มแรกนะครับพบจากการสืบค้นหาประวัติจากผู้ป่วย
รวมถึงสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้รวม ยี่สิบเก้า ราย
แบ่งเป็นกลุ่มสนามมวย สิบสาม ราย
แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ชมนะฮะจากทั้งกรุงเทพมหานครขอนแก่น
สมุทรปราการเชียงใหม่สุโขทัยนครราชศรีมา

รวมถึงจากสถานบันเทิงย่านทองหล่ออีกสี่รายนะครับ
การสัมผัสผู้ป่วยที่มีรายงานก่อนหน้า สิบสอง ราย
มาจากกลุ่มสังสรรค์กลุ่มสนามมวยแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
กลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่หกรายนะฮะ
ผู้เดินทางกลับมาจากกัมพูชาหนึ่งราย
ทำงานใกล้ชิดผู้สัมผัสต่างชาติสี่ราย
ก็คือพนักงานต้อนรับบริการแล้วก็นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
รอผลการตรวจสอบโรคเนี่ยนะฮะเพิ่มอีกหนึ่งราย
สำหรับรายที่มีอาการหนักเพิ่มอีกสองรายนะฮะ
รายแรกนั้นเป็นชายไทยอายุ สี่สิบเก้า ปี
ป่วยในวันที่ แปด มีนาคมด้วยอาการไข้ปวดกล้ามเนื้อหนาวสั่น
ต่อมาครับไปตรวจพบว่าปอดนั้นอักเสบ การทำงานของไตผิดปกติ
ขณะนี้อยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตนะฮะ ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อยู่ในสภาวะใส่ท่อช่วยหายใจเตรียมล้างไต
แล้วก็ได้รับยาต้านไวรัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนรายที่สองนะครับคุณผู้ชมที่อาการหนักนะฮะ
เป็นชายชาวเบลเยี่ยมอายุหกสิบเจ็ดปี คนนี้เดินทางมาจากประเทศเบลเยียมครับ ไปถึงไต
ตรวจพบว่าปอดนั้นอักเสบแล้วก็มีภาวะวิกฤต
ทางระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วก็ได้รับยาต้านไวรัสเป็นที่เรียบร้อย
ปัจจุบันนั้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนอีกหนึ่งรายครับ รายนี้เป็นรายเก่าที่รักษาอยู่ในสถาบันบำราศนราดูรยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะฮะ เนี่ยแหละครับ ก็ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแฟนเพจ
ของทาง Let's Go Society เขาได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะฮะที่มีเสียงของหญิงอายุประมาณสัก ห้าสิบ ปี ไปขอตรวจโรคเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดขอนแก่นโดยอ้างว่าตนเองนั้นสัมผัสกับกลุ่มคนจีนอาจได้รับเชื้อโควิดมาขอตรวจนะฮะแต่เจ้าหน้าที่นั้นไม่ตรวจเธอก็โวยวายนะฮะลองฟังดู
โควิดอยู่ตรงนี้ ล่าสุดนะฮะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่านะฮะ เป็นรอง
เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลศรีนครินทร์จริงนะครับ
เนื่องจากผู้ป่วยนั้นประเมินตนเองว่า
อาจจะมีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด
แต่เมื่อมารับบริการตามขั้นตอนของทางโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ก็พบว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวนั้นแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย
ซึ่งโรงพยาบาลเองก็อธิบายให้ผู้ป่วยทราบไปแล้วนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตามที่ได้ยินในคลิปไป

อาจจะทำให้เกิดความสิ้นเปลืองอุปกรณ์ทางการแพทย์
จึงจำเป็นต้องสำรองเอาไว้ในกรณีที่มีผู้ป่วยจริง
เพราะชุดหน้ากากถุงมือต่างที่แพทย์และพยาบาลใช้นั้นค่อนข้างจะหายากนะฮะ
เนี่ยครับก็เลยมีความจำเป็นที่ไม่ตรวจให้
แต่แน่นอนคนที่จะต้องไปกลุ่มตรวจนะฮะ

เสี่ยงที่จะต้องไปตรวจคือคนที่ไปดูมวยฮะ
คนที่ไปดูมวยรอบนั้นแหละนะฮะ
สำหรับแฟนมวยที่เข้าชมมวยที่สนามมวยราชดำเนิน
ตั้งแต่วันที่หกถึงสิบสองมีนาคม
วันที่แมททิวไปเป็นพิธีกร ลุมพินี

คืออันที่แมททิวไปเป็นพิธีกรนั่นน่ะ
ก็คือแมททิวไปเป็นพิธีกรในงานลุมพินี
เสร็จแล้วก็เซียนมวยเนี่ยก็คือเข้าไปดูในลุมพินี
พอเสร็จแล้วก็จะมีประเมินความเสี่ยงคนที่จะติดมา

หลายคนเดินทางกลับไปต่างจังหวัด

เพราะฉะนั้นคนที่ไปยังสนามมวยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อลุมพินีหรือสนามมวยราชดำเนิน หกถึงสิบสอง

ตอนนี้คุณควรจะไปตรวจคุณสามารถตรวจได้ฟรีนะฮะ
แต่ทั้งหมดเขาบอกประเมินแล้วประมาณหมื่นคนในสนาม

เขาคาดว่าคนที่แพร่
แพร่เนี่ยเป็นคุณลุงคนหนึ่งซึ่งลูกเพิ่งเดินทางกลับมาจากเมืองนอก
จากอิตาลีเลยค่ะ อิตาลีจากอิตาลีเนี่ยแหละ
ปรากฏว่าในระหว่างนั้นมีการแบบว่าต่อรองกันเยอะตะโกนต่อรองตาม
เป็นสไตล์ของสนามมวยกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
เขาเชื่อว่าน่าจะมีคนติดจากตรงนี้มาเยอะ
เราดูสามวันที่ผ่านมาจากค่ายมวยเนี่ย
จะมียอดเพิ่มขึ้นทุกวันนะฮะจากคนที่ไปดูมวยเนี่ย
รอบมวยเนี่ยยอดเพิ่มขึ้นจากค่ายมวยทุกวัน
แม้กระทั่งวันนี้ก็มีพ่อยอดเพิ่มขึ้นมา
เพราะฉะนั้นคนที่คุณไปดูมวยหรืออยู่ในสนามมวยในวันนั้น
คุณคือกลุ่มเสี่ยงมากฮะ คุณคือกลุ่มเสี่ยงมาก
มาก แม้กระทั่งวันนี้เขามีข่าวไปถึงอะไรรู้ไหม
พวกซุปเปอร์คาร์ พวกกลุ่มซุปเปอร์คาร์ก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกัน ยังไง
คือคืออย่างนี้คือที่สนามมวยเนี่ยนะฮะ

คนที่ไปร่วมดูมวยในวันนั้นเนี่ย
คือเขาติดกันมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
มีสองกรณีที่น่าสนใจ
กรณีหนึ่งเนี่ยก็คือชายคนหนึ่งนะฮะ
ไปที่สนามมวยแห่งนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บกลับออกมาเนี่ย
กลับไปบ้านไปเจอภรรยาปรากฏล่าสุดภรรยาติดแล้ว
ที่สำคัญภรรยาท้องสี่เดือน
แล้วก็ลูกห้าขวบอีกคนนึงนะฮะของครอบครัวนี้ติดแล้ว
เพราะฉะนั้นครอบครัวนี้ ติดแล้ว ลูกห้าขวบติดแล้ว
ก็คือมีสามีซึ่งไปดูมวยวันนั้น
มีภรรยาท้องสี่เดือนแล้วก็ลูกอีกคนหนึ่งห้าขวบที่ติดนะฮะ
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าเออเด็กห้าขวบ ติดแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าเด็กตั้งแต่ขวบจนถึงสิบขวบค่อนข้างจะปลอดภัย
แต่ว่าคือโอกาสเสี่ยง ก็น้อยแต่ก็ติด ก็ติดแล้ว น้อย น้อย
แต่ว่าก็มีก่อนหน้านี้ก็ติดไปสี่ขวบก็มีนะ
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ ก็สองคน ก็ไม่น้อยแล้วนะถ้างั้น
ร่างกายพอรู้ว่าคุณแมททิวเป็นนะฮะมีการประกาศออกไปเสร็จปุ๊บเขาก็ไปตรวจร่างกายเลย นะฮะไม่เจอ อืม
ค่าเป็นลบนะฮะไม่เจอโควิด สิบเก้า แฮปปี้ กลับมาบ้านปกติ
วันรุ่งขึ้นมีน้ำมูกไหล เริ่มมีอาการปวดตัว ไปเช็ค ปวด
ใหม่ ติด เออ สองสามวัน ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ กี่วัน เท่านั้นเอง
เป็นเรื่องที่มันบ่งบอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าใครก็ตามแต่
ที่ไปสัมผัสกับบุคคลที่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วไปตรวจเลย อาจจะใช้เวลาแค่
ระยะสองวันสามวันสี่วันที่เจอแล้วไปตรวจเลย

คนนี้ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันถึงได้เจอ ห้าถึงเจ็ด

เพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่าเชื้อเนี่ย
มันจะออกมาตอนห้าหรือเจ็ดวันหรือสิบสี่ วันสิบสี่ วันค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปตรวจมาแล้วแล้วบอกว่า

นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีเคสตัวอย่างแล้ว

เพราะฉะนั้นต้องกักตัวเองไว้ก่อนสิบสี่วันนะฮะ

ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการนะฮะ
งั้นมาเสนอเรื่องกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็แถลงการโควิดสิบเก้าเนี่ย

อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ใช้สิทธิการรักษาเมื่อเจ็บป่วยโควิดสิบเก้า

คือหนึ่งให้เลือกสถานพยาบาลตามสิทธิ์ก่อน
เช่นประกันสังคมสิทธิข้าราชการ

รวมทั้งพยาบาลรวมทั้งรวมทั้งโรงพยาบาลเอกชนด้วย

ให้ใช้ประกันสุขภาพของชาวต่างชาติ

ในโรงพยาบาลเอกชนให้ใช้ประกันสุขภาพ

ส่วนที่เหลือจะเป็นการสนับสนุนจากภาครัฐ
ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่มีประกันสุขภาพ

ฉุกเฉินวิกฤต แต่ต้องมีการหารือ

พอผ่านมติเรียบร้อยแล้วก็นำมาเบิกกับรัฐภายหลัง

วัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค

สัปดาห์นี้มีรายงานผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
มาจากการคัดกรองครอบคลุมกลุ่มคน

ไปทำงานที่มีประวัติเดินทางไปประเทศพื้นที่เสี่ยง

หรือว่ามีกิจกรรมสังสรรค์
หลายคนไม่ลดกิจกรรมทางสังคม

คนร่วมมือร่วมใจในการทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะคะ เว้นระยะห่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตรอุ้ย ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็น สวมหน้ากากเมื่อไปที่ชุมชน
พกเจลแอลกอฮอล์เมื่อมีไข้เจ็บคอพบแพทย์ทันที
แจ้งประวัติเสี่ยงแล้วก็ใช้ของใช้ส่วนตัวกินอาหารสุกใหม่
แยกสำหรับใช้ช้อนกลางเพื่อลดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ตอนนี้ทุกคนก็หลายคนพกช้อนตัวเองไปในร้านอาหารแล้วล่ะ

ถ้าสมมุติเราไปดูกันในวันนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ยที่เพิ่ม
เมื่อกี้ที่พี่หนุ่มบอกไปแล้วว่าสามสิบห้าคนเนี่ย
เราแยกเป็นอย่างที่บอกจริงว่าสนามมวยยังเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงสุดนะฮะ
เพราะวันนี้สนามมวยเองยอดขึ้นมาอีกสิบสามคน

สถานบันเทิงความจำเป็นที่จะต้องปิดสถานบันเทิงเพราะว่า
จากสถานบันเทิงมันก็ยังมีมาอยู่สี่คน
มีการสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้านั้นสิบสองคน
กลุ่มสองเนี่ยมาจากกัมพูชาติดมาจากกัมพูชาหนึ่งคนนะฮะ
แล้วก็เป็นพนักงานต้อนรับบริกรนิติบุคคลคอนโดเนี่ยสี่คน
ใช่นะฮะอันนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควร
แต่ยอดตรงนี้ที่ประกาศไปสามสิบห้าเราจะเห็นว่ายังมียอดยิบยอบย่อยเนี่ยที่มันเข้ามาเรื่อยอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอายอดเนี่ยไปบวกกับพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดณตอนนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมคือกลุ่มมวย
กลุ่มมวยเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าค่อนข้างคุณจะต้องไป

คุณใช้สิทธิ์ของคุณคุณไม่ต้องกลัวว่ามีเงินหรือเปล่า
บอกว่าถ้าคุณไปสนามมวยมาคุณคุณไปเลย

ก็คือกลุ่มที่ไปสนามมวยในวันนั้นคือวันที่หก
แล้วก็หลังจากนั้นที่ราชดำเนินนะฮะ
ก็มีอีกอีกชุดหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครมีอาการนะครับตอนนี้อยากให้กักตัวไว้ก่อนสิบสี่วันถ้ามีอาการภายในห้าวันเจ็ดวันไปตรวจก่อนนะฮะไปตรวจก่อนไปตรวจวัดผลเจ้าเชื้อโควิดนี้อันนั้นคือคือทอดที่หนึ่งนะฮะทอดที่สองก็คือบุคคลนะครับที่อยู่ใกล้เคียงของเซียนมวยเหล่านี้ อใกล้ชิด อืม คือ ครอบครัว ยู่ที่ ใกล้ชิดครอบครัวของคนที่ติดแล้วนะฮะอย่างเช่นนายกไก่เนี่ย นายกไก่นี่ก็ ภรรยาติด แล้ว นะฮะภรรยาก็ติดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอืม อืมภรรยาเรียบร้อยแล้ว
เซียนมวยบางท่านก็อย่างที่บอกไปมีภรรยาติดมีลูกติดภรรยาท้องสี่เดือนเนี่ยนะฮะหรือคนอื่นๆที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับภรรยาอะอย่างภรรยาเนี่ยถือว่าเป็นทอดที่สองละ ถูกไหมฮะต่อจากภรรยาภรรยาอาจจะไปคุยไป สูงสิงกับใครไปออกงานอะไรก็แล้วแต่คนที่จะมาติดอันนั้นคือทอดที่สามก็ต้องไปดูด้วยนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างคือกักตัวเองก่อนก่อนอื่นเลยต้องรับผิด
จีนก็ทำสถิติมาแล้วคือคนที่เป็นกรุ๊ปเลือด A นะฮะซึ่งคนจีนเขาก็ทำสถิติมาพอ สมควร ฮะ แต่เด็ก มัน พี่เด็กมันฟื้นเร็ว นะฮะ ซึ่ง นัก วิ อืมอ๋อแม่ก็เอเหรอ นักวิจัยจีนเนี่ยก็ค้นพบว่า คนที่กรุ๊ปเลือด A เนี่ยมีโออืม มายูก็กรุ๊ปเอ อ่า ผมหนุ่มหนุ่มบี ไม่ ไม่ เขาเหมือนแม่ แม่เอ ก็ เหมือนเธอสิ พ่อกับลูกต้องเหมือนกันดิ กาสติดโควิด สิบเก้า ได้ง่ายนะฮะกว่ากรุ๊ปเลือดอื่นๆเลยรวมทั้งป่วยหนักกว่าด้วยอัน
เลือดอื่น อันนี้คือหลังจากที่แบบว่าจีนเขาค่อนข้างจะชนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะจีนเกือบชนะ

ถึงบ้านสวดพร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบห้า มีนาคม วันนี้คุณเทวัญ ลิปตพัลลภครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเปิดเผยถึงกรณีแนวคิดทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยให้ทุกวัดเจริญพระพุทธมนต์นะฮะบทรัตนสูตรเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงสถานการณ์ประเทศวิกฤตขนาดนี้นะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่โบราณก็มีช่วงที่ประเทศไทยของเราเนี่ยประสบกับโรคภัยไข้เจ็บเยอะพอสมควรแล้วก็การระบาดของโรคฮามันก็เคยเกิดขึ้นประ
ไทยมาแล้วถูกต้องไหมฮะก็จะสวดบทมนต์บทนี้แหละเพราะมีความเชื่อฮะอันนี้เขาบอกมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากประเทศเราไปซึ่งตนเนี่ยจะนำเรียนนะครับในการหาในการประชุมมหาเถรสมาคมเนี่ยให้รับทราบในวันที่ยี่สิบมีนาคมแล้วก็จะแจ้งให้ทุกวัดนะฮะได้สวดมนต์แบบนี้นะครับในช่วงหลังจาก

ขณะที่แพทยศาสตร์ศิริราชมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะแล้วก็ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็เปิดตัวนวัตกรรมอันหนึ่งซึ่งคนไทยน่าจะโชคดีพอสมควรนะฮะ ก็คือนวัตกรรมหน้ากากที่ผลิตจากผ้านาโนกันไรฝุ่นแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้กันโควิด สิบเก้า ด้วย นะครับวินมาร์คเนี่ยนะฮะ เครับอืมป็นหน้ากากอนามัยวินมาร์ค
กลับมาซ้ำได้ถึงสามสิบครั้ง อันนี้คือความคิดของคนไทยนะคนไทยเราคิด ชุดตรวจได้แล้วถูกต้องไหมฮะ อืมอันนี้ดี
ชุดตรวจของเราคิดได้แล้วแล้วอันนี้เรากำลังทำหน้ากากของเราเองแล้ว
ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยป้องกันไรฝุ่นก็ได้นะครับแล้วก็หรือเชื้อไวรัส
ก็ก็มันจะดีขึ้นซักได้สามสิบครั้ง
แต่เราผลิตเนี่ยต้องยอมรับอย่าเพิ่งคาดหวังเยอะ
เพราะเราผลิตล็อตแรกได้แค่ เจ็ดพัน ชิ้น เจ็ดพัน ชิ้น
แล้วก็จะนำขออย่างแรกประชาชนอย่างเราอย่าพึ่ง
ประชาชนอย่างเราอะไรช่วยตัวเองได้ช่วยกันไปก่อนขอเอาไปให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนพี่
ในโรงพยาบาลสังกัดนะฮะในช่วงสามสัปดาห์นี้
พร้อมกับจะประเมินผลจากนั้นก็จะเพิ่มจำนวนการผลิตเป็นหนึ่งแสนชิ้น
ภายในไม่เกินสองเดือนก็จะจำหน่ายให้ประชาชนฮะอันนี้คือ
วัตกรรมที่คนไทยได้คิดค้นขึ้นเองได้มากพอสมควร
เราใช้ผ้าไปก่อนได้เรากันน้ำลาย
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
สำหรับโควิด สิบเก้า พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะฮะ
ตามหาเจ้าของลอตเตอรี่หลังมีคนเก็บได้หกล้านนะ หกล้านนะ
ไม่เจอ หกล้านเดี๋ยวกลับมาฮะ
มีเขาบอกว่าในที่ถนนมิตรภาพหนองคายอุดร
มีเด็กขับจักรยาน ขวางทางรถ

เด็กคนหนึ่งขับจักรยานยนต์ขวางรถกู้ภัย
ประจักษ์หนองคายระหว่างบริเวณถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานี
ที่หน้าห้างแมคโครเนี่ยทำอย่างนี้ขับอยู่อย่างนี้นานมาก
ขณะที่ รถหวอเนี่ยเร่งนำผู้ป่วยจากบ้านคำโป้ง
ไปส่งโรงพยาบาลหนองคาย จนเป็นเหตุให้ผู้ป่วยเสียชีวิต
ในรถ ก็เสนอข่าวไปใช่ค่ะในรถในรถบ่อเลย
ล่าสุดพลตำรวจตรีสุรชัยสังขพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย
ก็เชิญตัวเด็กชายเอนามสมมุติเพราะอายุเพิ่งสิบสี่ปี
ผู้ก่อเหตุขับจักรยานยนต์ขวางรถตู้วางรถกู้ภัยประจักษ์หนองคาย
พร้อมกับพ่อแม่มาทำการอบรมถึงพฤติการดังกล่าว
และแจ้งข้อหาตามมาตราพรบจราจรทางบก
ขับรถเร็วไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนและขับรถประมาทหวาดเสียว
ทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินผู้อื่น
เขาขับรถไปซื้อหมูปิ้ง ระหว่างทางกลับบ้านก็เกิดความคึกขนอง
อยากลองรถจักรยานยนต์ก็เลยขับด้วยความเร็วไปเรื่อย

พอถึงสามแยกเลี่ยงเมืองเลี้ยวขวากลับบ้านก็เห็นข่าว
ถึงจะได้เห็นนะถึงได้รู้สึกเสียใจและสำนึกผิด
อยากขอโทษสังคมยืนยันว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก

ขอให้ขับขี่รถให้ปลอดภัยไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น

รู้เรื่องเลยขับรถ

ใช่ครับแซงขึ้นมาขวาแซงแล้วก็แช่ยาวมาเรื่อยจนถึง สามแยกบายพาสครับ ระยะทางประมาณสักกี่กิโลครับเนี่ย
มาณสองกิโลครับว่าผมเลยได้ถ่ายรูป รถคันนั้นไว้แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ครับช่วงที่เราไปไม่ได้เปิดไซเรนเปิดไฟ ครับ

กรณีที่คนหลายคนเออมันอย่างนี้ก็มีด้วย

ที่นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทนะฮะ
ลอตเตอรี่ใบนั้นมีมูลค่าหกล้านบาทเนี่ย

ตามหาเจ้าของหลังจากมีคนเก็บได้
แล้วก็นำมาฝากไว้ก่อนรางวัลออกหนึ่งวันคือเรื่อง

แต่ทำตกก่อนออกหนึ่งวัน
ก็คือเอาง่ายสองแม่ลูกเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้ที่เซเว่นอีเล
เก็บจากตรงไหนจนตรงนั้นดันไม่มีกล้องวงจรปิดว่าใครทำตกอะเธอ
ก็ไม่รู้อันนี้นะมันก็คงจะเก็บเก็บได้เก็บในเซเว่นเนี่ยแหละ
สองคนนี้เก็บได้หน้าเซเว่นปรากฏไม่รู้ว่าหน้าหรือหน้าเซเว่นนั่นแหละฮะ
แต่ตรงตกเนี่ยไม่รู้ตรงไหน นะหรือไม่รู้พี่ดูดีๆใช่หน้าหรือข้างใน
อันนี้ในเซเว่นค่ะแต่ตรงจุดที่ตกเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
ไม่รู้ว่า แล้วก็ให้พนักงานร้านสะดวกซื้อ แต่เขาเอามาให้พนักงานน่ารักมาก
ปรากฏว่าคุณเจนนะครับและพักเนี่ยนะฮะผู้จัดการร้านเนี่ย
ก็เอาไปแจ้งความเอาไว้ไปมอบให้ตำรวจปรากฏมันออกรางวัลที่หนึ่ง นี่
ล้านบาทเท่ากับทำเงินหกล้านบาทตกอะ แต่ถ้า เออ
ไม่รู้ตัวว่าทำตกหรือ เล่นป่ะ ไม่ใช่ ไม่รู้อะแต่ก็คือมันก็คือรางวัล
แต่คือมันวันวันวันที่เอาไปให้อะวันที่วันทำตกอะมันอาจจะมีมูลค่าแค่
บาทถูกต้องไหมแต่มันผ่านไปปุ๊บมันกลายเป็นหกล้านนะฮะ
ซึ่งผู้จัดการร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะฮะชุดที่สิบห้า
ล้านบาทหนึ่งใบเนี่ยนะฮะมาลงบันทึกประจำไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ให้ตำรวจสถานีตำรวจภูทรย่อยนาขาเนี่ยนะฮะ
ช่วยติดตามหาเจ้าของลอตเตอรี่ที่ทำหล่นเอาไว้
คงมากดตังค์อะเธอแล้วหลุดจากกระเป๋าอะไรอย่างนี้
มันดันไม่มีพอดีเธอฉันก็ตามอยู่เพราะฉันก็ซื้อหลายใบอยู่งวดนี้
แล้วก็นายเจรพักเนี่ยเปิดเผยว่ามีพนักงานนำลอตเตอรี่ที่สองแม่ลูกเก็บได้เนี่ย
แล้วก็นำฝากส่งคืนเจ้าของขนาดนั้นต้นก็ไม่ได้คิดอะไร
แล้วก็ได้เก็บลอตเตอรี่เอาไว้ที่โต๊ะทำงานนั่นแหละ
กระทั่งหลังการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลปรากฏว่า
ลอตเตอรี่ที่ตนรับฝากไว้คืนเจ้าของนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งคนนี้ใช่ไหมฮะพอจะ
นางก็ช็อกตกใจมากก็นำไปแจ้งความลงบันทึก

ช็อกคนละแบบกับเราแน่เลย
แล้วก็นำไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อติดตามว่าใครคือเจ้าของแล้วก็ใครคือเจ้าของลอตเตอรี่
จนขนาดนี้นะฮะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า
ตอนนี้ได้สอบปากคำเบื้องต้นไปแล้วหลังจากนี้
ก็จะได้มอบหมายนะฮะให้ ทางผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีเนี่ย
เป็นหัวหน้าทีมสอบสวน อย่างแรกก็ต้องสืบสวนก่อนคนที่เก็บได้
แล้วก็ต้องหาเจ้าของที่แท้จริงพร้อมกับต้องตั้งคณะกรรมการ
การเก็บรักษาลอตเตอรี่ไว้ในกำปั่นนะฮะ ที่สพเมืองอุดรธานีแหละ
โดยมีสื่อมวลชนเนี่ยจะต้องเป็นพยานกันแล้วล่ะนะ
อย่างไรก็ตามก็มีการประสานเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าเฮ้ย
อย่างแรกเลย มาตรวจก่อน มาตรวจสอบก่อน ไปอ่า อืม
แล้วก็ยืนยันว่าไอ้เนี่ยมันใช่ของจริงหรือเปล่า

เบื้องต้นเนี่ยในการพิสูจน์ทราบด้วยสายตาแล้วก็การสัมผัส
ตามคำแนะนำของกองสลาก คาดว่าเป็นของจริง
เขาบอกว่าเป็นของจริงขนาดที่ผู้สื่อข่าวเนี่ย
ก็ได้มีผู้แจ้งว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รายดังกล่าวแล้วนะฮะ
แต่ยังไม่ผ่านกระบวนการพิสูจน์
ซึ่งต้องนำหลักฐานรวมทั้งพยานมายืนยันก่อน

มันจะเกิดปัญหาการแย่งชิงลอตเตอรี่กันอีก

คั่ว ว่าเขาเอามาจากยี่ปั๊วคนไหนเนี่ย
อยู่ที่นั่นอีกจะต้องมีเลขเนี่ยรางวัลที่หนึ่ง มันจะมีหางมัน มีหางค่ะ
คือคือทางกองสลากเนี่ยรู้ว่าเขาเขาจ่ายไปให้ใคร แต่ในขณะเดียว
มันคงไม่ได้มีใบเดียวหรอกมั้ง ไม่มันจะต้องมีเป็นเป็นเลขเป็นชุดของเขา
มันกี่เล่มไงอันนี้แต่เดี๋ยวนี้มันยังเป็นชุดอยู่ไหมพี่?
อันนี้คือสองใบ ใช่ไหม อันนี้คือสองใบที่เลขเหมือนกัน
ชุดเล็ก เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นยังไง ได้ดิ พูดว่าชุดได้ใช่ไหม อืม
ได้ได้ เอาไปดูเรื่องนี้ก่อน แฟนหงแดงเมืองสุพรรณ
คิดว่าหงแดงนู่น แจ้งแตรวงแห่ฉลองแชมป์ก่อนเลย บอกแห่ก่อนได้เปรียบ
ว่างั้น คือเมื่อวานนี้นะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย เขาไม่ แข็ง
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็มีการรวมพลคนรักหงแดง
แฟน บอลทีมลิเวอร์พูลนะฮะ สโมสรของประเทศอังกฤษเจ๋งอะโอ้โ ห
นะครับเพื่อร่วมกันแห่ถ้วยจำลองฉลองแชมป์ล่วงหน้ากันอย่างคึกคักนะฮะ
มี มีขบวนแตรวงแห่นำหน้าด้วยนี่ เธอช่วยจริง
นายอานนท์รักผลครับประธานศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย
จังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยนะครับว่าตนเองนั้นเป็นแฟนบอลของหงแดง
มาตั้งแต่เด็กชื่นชอบเหลือเกินสโมสรลิเวอร์พูลนั้น
ติดตามเชียร์ทุกนัด แล้วก็ลุ้นให้ลิเวอร์พูลนั้นได้แชมป์ต่างๆ
แม้แต่ในสวนอนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนั้น ตัวเองเนี่ยนะฮะ
ก็สร้างจุดถ่ายรูปเซลฟี่มีรูปปั้นเป็นรูปกล้วยในเอ่อ
ในท่าอริยบทต่างๆพร้อมกับมีรูปเทพกล้วยหงแดงชูถ้วยแชมป์อยู่ด้วย
ไหนอะ นะฮะเดี๋ยวลองดูที่มี เทพหงแดง เทพกล้วยหงแดง เทพกล้วยหงแดงเขาว่างั้น
ซึ่งตนเองก็เห็นว่าช่วงนี้ประชาชนมีแต่เรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดนะฮะ
จึงรวมตัวบรรดาแฟนคลับของหงแดงนั้นจัดงานรวมตัวแห่ถ้วยจำลอง

มีจุดคัดกรองมีเจลล้างมือไว้บริการวัดไข้

คนนี้ก็แฟนหงเหรอ ใช่ เนาะ อ่า
เอาสิ เอาดิใครเครียด

พักก่อนช่วงหน้าอะไรวะ

ขอความร่วมมือว่าหยุดถ่ายทำสิบสี่วัน
แต่ละครคงยาก ได้รับหมายมาแล้ว

กองที่ไม่เร่งออกอากาศหยุดค่ะ
คนก็ติดตามคุณแพทย์กันว่าสรุปแล้ว
โสดไม่โสดโสดไม่โสดเนี่ยนะฮะ
หัวใจนางกลับมาเป็นสีชมพูกับแฟนเด็กเนอะ
นางมีแฟนเด็กแหมเป็นเราเราก็ต้องเอาแฟนเด็กนะฮะ

ที่กำลังถ่ายธรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์โฆษณาในขณะนี้หยุดพักการถ่ายธรรมเป็นเวลา๑๔วันตั้งแต่วันที่๑๘๓๑มีนาคมเมื่อสถานการณ์ทุลาวลงจะมีการประชุมเพื่อหาวิธีป้องกันการแพร่เชื้อระหว่างการถ่ายธรรมและออกมาตรการในการถ่ายธรรมอย่างเคร่งคลัดต่อไปอันนี้ก็วางตรงเลยนะฮะว่า
สำหรับนักร้องสาวคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังจากมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะครับ
ออกมาแฉว่าแฟนนุ่มเนี่ยไปดูมวยที่ลุมพินี
กลับมาแล้วก็ไปใช้ชีวิตปกติพบปะญาติมิตรสังสรรค์
ทั้งทั้งที่ก็รู้ข่าวการติดเชื้อที่สนามในวันนั้นทำไมถึงไม่กักตัว
ว่าอย่างนั้นนะฮะ ล่าสุดเนี่ยคุณเจนนี่ก็ออกมาไลฟ์นะครับ
ชี้แจงว่าเพื่อความสบายใจของทุกคน ส่วนเนเงินนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ได้ใกล้ชิดแมททิวก่อนหน้านี้มีการระบุว่าจะไปตรวจโรค
แต่ก็กลัวคนอื่นนั้นจะว่าเลยคิดว่าให้ครบสิบสี่วันจะไปตรวจ
หลังจากคลิปไลฟ์ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตนั้นเข้ามาต่อว่า
เป็นจำนวนมากนะฮะเรื่องไม่กักตัวและควรจะต้องรับผิดชอบต่อสังคม
ก็เลยประกาศตอนนี้นางประกาศ แล้วฮะประกาศกักตัวเองแล้วก็ ยกเลิกงานทั้งหมดเลย กัก ตัวเองเลยควอ รันทีน
อืม ก็วัดไข้ใช่ไหมแฟนวัดไข้แล้ว นะฮะ นี่ อ่า
คือทีนี้มันยังบอกไม่ได้หรอก มันต้องสักเจ็ดวัน ยังยัง สิบสี่วันอะ
เจ็ดวันแปดวันอะไรอย่างนั้นอะ เราเข้ามาในไทยรัฐเราก็วัดกัน
หวานมากแต่กลับมาเล่าให้ฟังครับ

พักพักหลับหรือเปล่าข้างใน
ไม่ใช่

โพสต์อวยพรวันเกิดคุณยาย่า

สำหรับคุณยาย่าเนี่ยนะครับก็

ตัวเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วแม้จะยังหน้าใสเหมือนเด็ก

นะฮะงานนี้เนี่ยหวานใจณเดชน์นะฮะ

น้ำตาลเรียกคุณพ่อครับคุณพ่อขา

ลงในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความอวยพร

แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ

แต่คนรักมากขึ้นขอให้ปีนี้

และฝันที่อยากมอบให้สังคมนะครับ

แฟนคลับคลั่งไคร้บุกไปถึงบ้านบุกเข้าไปไม่เท่าไหร่ เป็นชาย
พร้อมกับถามหาเธอคนดูแลก็บอกว่า
ไม่อยู่บ้านแต่ไม่มีใครรู้ว่าคนนี้เขาผ่านระบบ
รักษาความปลอดภัยเข้ามาถึงในบ้านได้อย่างไร
ทีนี้ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับผู้บุกลุก
ถมน้ำลายเงย ถูกยิง
ได้นะพร้อมกันนี้ได้พบจดหมายรักที่เขียนถึงสาวกรานเด้ ซึ่งในนั้นระบุว่าเส้นทางของเธอเส้นทางที่เดินที่เดินทางมาถึงบ้านเนี่ยอยู่ในจด
หมายนั้นด้วยเขาถูกจับกลุ่มแล้วก็ตั้งข้อหาบุกลุกเคหาสถาน
ทำร้ายร่างกายด้วยการถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ อันนี้น่าจะหนักพอๆกับบุกรุก
อาริอาน่านี่แหละ เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยดังมากเก่งเก่ง อือฮึ
อ้าวอีกหนึ่งคนที่เขาบอกว่านางก็ไปตรวจสองรอบสามรอบแล้วนะคุณไอ้แต้ว
ไม่ลดเพราะไข้นางไม่ลดทำให้แฟนเป็นห่วงน้องแต้วนะฮะน้องแต้วนัทพร
เนี่ยที่มีโอกาสไปเจอกับแมททิวมาช่วงก่อนประกาศว่าติดเชื้อโควิดเนี่ย
แล้วก็เจ้าตัวไปตรวจมาแล้วแต่ผลก็ยังเป็นลบอยู่นางกักตัวเองนะฮะ
ไม่ติดเชื้อนางไปตรวจรอบสองก็ยังไม่ติดเชื้ออยู่แต่อาการไข้ของนาง
ลดลงเลยนะฮะจนตัดสินใจไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เป็นไง ซึ่งปรากฏว่าซึ่งทางโรงพยาบาลได้ส่งข้อความมาแจ้งว่าผลการ
ไม่พบเชื้อแต่นางก็ยังกักตัวเองนางของนางอยู่
จนแม่ก็บอกว่าน้องอะนอยมากนอยจริงว่า
ทำไมไข้ไม่ยอมลงสักทีนึง
แต่ก็คือแต้วเองก็รับผิดชอบกับสังคมนะ

แล้วก็เนี่ยต้องไป ตรวจก็ ยังมีไข้ทุกวันนี้ก็ยังมีไข้เหรอ ไม่ ไม่นี่ล่าสุดเธอ โพสต์สิบแปด
ดโพสต์เกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเอง เรื่องการหลีกเลี่ยงจากโควิด แบบคงจะกลัวมาก สิบแปด โพสต์ในวัน กลัวสิพี่
นายกเขาก็แย้มออกมาแล้วนะฮะว่าเขาพร้อมจะปิดเมืองเหมือนอู่ฮั่นแจ้งว่าโควิดของไทยเนี่ยอยู่ระดับสามไม่ใช่ระยะที่สามเขาว่าอย่างนั้นเลยนะฮะซึ่งวันนี้บางทีเขาบอกว่านายกดูผอมลงไปเยอะ ตอนนี้ต้องยอมรับนายกของเราเนี่ยดูผอมลงไปเยอะเมื่อวานก็พูดถึงแนวทางการป้องกันว่าพวกเราจะต้องทำกันอะไรยังไงซึ่งนายกให้นโยบายศูนย์โควิด สิบเก้า ว่ารับมือ
เมื่อไหร่ซึ่งเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่นายกพูดหรืออะไรเงี้ยก็จะมีคนบอกว่าปิดเถอะปิดประเทศเถอะปิดประเทศเถอะจนวันนี้นายกก็ตอบมาอย่างค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ ว่าเขาพร้อมจะปิดเมืองหากสถานการณ์รุนแรงเทียบอู่ฮั่นแล้วก็ถามว่าอ้าว แล้วโรงพยาบาลล่ะถ้าผู้ติดเชื้อเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ว่า

กำลังทำงานในระดับที่สามซึ่งคำว่าระยะที่สามกับระดับที่สามน่ะคนไทยต้องเข้าใจนะฮะว่ามันแตกต่างกัน
ระยะที่สามเป็นคำที่องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเป็นผู้กำหนดว่าเป็นการแพร่กระจายระหว่างคนที่สองคนที่สามและก็ต่อต่อไป
ไปนะฮะแล้วอย่างแบบว่าวันนี้อย่างเมื่อวานคุณธนาธรเขาได้ออกมาพูดเขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ อาจจะเป็นไปได้ที่คนติดเชื้อหนึ่งคนสามารถแพร่เชื้อให้คน สองจุดสอง คน เมื่อวานเขาก็ได้พูดอย่างนั้นซึ่งนายกเขาก็บอกเองนะฮะ
กระทั่งการเช็คเช็คตัวเองว่าตัวเองมีการเข้าข่ายที่จะเป็นโควิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มเริ่มศึกษากันคือเราก็ต้องช่วยช่วยตัวเองกันมากขึ้นนะฮะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องเตรียมใช้ระบบออนไลน์กันพอสมควร นะ
ก็อีกอย่างหนึ่งการเกณฑ์ทหารก็ทยอยดำเนินการไปแล้วว่า
ขยับให้เป็น หลายหลายช่วงไม่ใช่แค่สองเหมือนเดิมนะฮะ ขยับออกไปก่อน ถูกต้องนะครับ
ก็อย่างที่บอกกันนะรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกว่าที่สำคัญวันนี้เรากำลังเตรียมการที่จะเข้าสู่ระยะที่สาม
ระยะที่สามแล้วก็มาตรการของเราเนี่ยระดับที่สี่ที่ได้สั่งไปแล้วก็คือต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม
คำถามว่าถ้าเกิดคนมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันเข้าสู่ระยะที่สาม
คนมันจะต้องเยอะขึ้นถูกต้องไหมฮะ โรงแรมโรงแรมก็อาจจะต้องมาเป็นโรงพยาบาลนะฮะ
นายกบอกแม้กระทั่งโรงแรมบางแห่งเนี่ยก็ต้องไปใช้สถานที่ในการกักตัวนะฮะ
เพิ่มเติมขึ้นเราต้องเก็บข้อมูลมากขึ้น
คำอีกคำหนึ่งที่คนต้องการรู้จากนายกเหลือเกินคือคำว่าปิดประเทศแล้วก็ปิดพื้นที่นั้น
หรือปิดจังหวัดแบบนั้นคือการปิดซิลคำว่าปิดเนี่ยซึ่งที่ทำในปัจจุบันเนี่ย
ผมคือนายกเขายังยอมรับว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ปิดนะฮะ
เราก็แค่เตรียมตัวว่าอาจจะต้องมีคำว่าปิดนายกก็พูดไปที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมีการมาตรการอะไรหลายอย่างช่วยดูกันไป
โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ

วันนี้สวัสดีฮะ
โน้ท